เรื่องของต้นศรีตรังที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
อดุลยเดชทรงปลูกเอาไว้ กระแสข่าวออกมาบอกว่าตายนะคะ แต่ทางผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลสิริราชยืนยันว่าต้นสีตรังที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกนั้นยังไม่ตายค่ะ
พร้อมทั้งประสานกรมป่าไม้ส่งคนเข้ามาดูแลแล้ว
จากกรณีที่มีการโพสต์ภาพและแชร์ต่อกันค่ะ
โดยที่ระบุข้อความว่าต้นศรีตรังที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกไว้ที่โรงพยาบาลสิริราช
เกิดแต่ใบร่วงลงมานะคะและยืนต้นตาย
ขณะที่พระองค์ทรงพระประชวน
ล่าสุดนั้นนายแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราช
เปิดเผยว่ากระแสข่าวนี้ไม่จริงค่ะ
และต้นศรีตรังที่ทรงปลูกยังไม่ตาย
เพราะทางโรงพยาบาลสิริราชได้ร่วมกับสำนักพระราชวังดูแลมาโดยตลอด
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นต้นศรีตรังมีภาวะผิดปกติมาระยะหนึ่ง
แต่ได้ติดตามดูแลฟื้นฟูอย่างใกล้ชิดนะคะ
ตอนนี้ต้นสีตรังก็ยังอยู่ไม่ได้ยินต้นตายตามที่มีข่าวในโลกโซเชียลมีเดีย
อีกทั้งยังได้ประสานไปยังกรมป่าไม้เพื่อส่งคนเข้ามาดูแลต้นสีตรังแล้ว
ขณะเดียวกันค่ะนายประลองดำรงไทยรองอธิบดีกรมป่าไม้
กล่าวว่าจากการขูดลำต้นของต้นศรีตรังพบว่ายังคงมีลักษณะเขียวอยู่
แสดงว่าต้นไม้นั้นยังไม่ตายแต่คาดว่าจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูประมาณหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย
และเชื่อว่าจะค่อยๆดีขึ้น นอกจากนี้ได้ตรวจดูสภาพของต้นไม้ที่เป็นอยู่ด้วยนะคะ
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากสภาวะช็อกกระทันหันเพราะว่าสภาพรากนั้นยังสมบูรณ์
อาจจะมีการต้องควบคุมปัจจัยเรื่องของความชื้นเพิ่มเติมด้วยค่ะ